คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านกันมีคุณแม่วัยสี่สิบสามปี
คนนึงร้องเรียนมาทางไทยรัฐทีวีเลยบอกว่าไทยรัฐทีวีช่วยหน่อยได้ไหม
คือลูกชายวัยเก้าขวบของเธอเนี่ยถูกเพื่อนบ้านเอายากันยุง
ยาฉีดยุงอะค่ะฉีดใส่หน้าจังหวะที่เธอกำลังจะพาลูกไปส่งที่โรงเรียน
บอกเรื่องนี้ลงบันทึกประจำวันก็แล้วไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมก็แล้ว
ไม่มีใครรับเรื่องเลยเพราะว่าเพื่อนบ้านคนนี้เป็นตำรวจ

ต้องเล่นไป วันนี้ได้เจอกัน ถ้าสู้ออกมา ยุงเยอะอันนี้
ผมต้องฉีดแถวๆเนี้ยเพราะว่ายุงมันชั่วเดี๋ยวนี้ ผมเลยต้องฉีดบนถนนหน่อยยุงมันอยู่บนถนน
เนี่ยค่ะเธอเอาคลิปนี้มาแล้วก็ร้องเรียนบอกเนี่ย
จังหวะนี้เลยที่บอกเธอรับไม่ได้ที่สุดคือจังหวะนี้
ขี่ผ่านไปปุ๊บเนี่ยยื่นมาเหมือนจะฉีดใส่หน้าลูกชายวัยเก้าขวบ
ของเธอแล้วก็มาเดินป้วนเปี้ยนฉีดใส่อากาศอะ
ฉีดใส่ถนนฉีดใส่หน้าบ้านแล้วก็มีเสียงที่บอก
ยุงแถวนี้มันชั่วผมก็เลยต้องฉีดหน่อย
เราก็เลยส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
คนนี้นางกวินธิดาไตรเมฆค่ะเธอบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นั้นแล้วแหละ เธอกำลังจะไปส่งลูกชายที่โรงเรียน
ก็เพื่อนบ้านคนนี้ที่เป็นตำรวจเนี่ยยืนถือกระป๋องยากันยุงเดินไปมาอยู่หน้าบ้าน
ตามท่อน้ำบังตามป้ายตามพื้นถนนหน้าบ้านเธอแล้วก็บอกเธอบอกเนี่ยไปปลุกมาให้หมด
เมื่อสักครู่นี้ได้ยินเสียงเนาะไปปลุกมาให้หมดไปปลุกสามีมา
จะมีเรื่องวันนี้เธอบอกเธอก็ไม่ติดใจอะไร
แต่จังหวะที่ขี่รถจะไปส่งลูกที่โรงเรียนจังหวะนี้ที่เธอติดใจที่สุด
หันกระป๋องยาฉีดยุงมาเหมือนจะฉีดใส่หน้าลูกชายเธอเธอบอกเธอไม่โอเคมากมาก
บอกเพื่อนบ้านอีกหลังด้วยตะโกนขอความช่วยเหลือบอกช่วยด้วยเนี่ยตำรวจจะฉีดยากันยุงใส่หน้าลูก
แล้วเธอก็ขี่รถพาลูกไปโรงเรียนแล้วไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองภูเก็ต
แจ้งไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมแต่ทั้งคู่ไม่รับเรื่อง
บอกว่าคู่กรณีเป็นตำรวจเธอเลยรู้สึกว่าไม่รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยอะ
บอกแล้วถ้าเกิดวันไหนเขาไม่พอใจเอาปืนมายิงทำยังไงอะ
ทีมข่าวเราก็ถามก่อนต้องถามก่อนเคยมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
คือคลิปนี้มันเป็นคลิปเดียวแต่ต้องถามว่าก่อนหน้านี้มันมีอะไรไหม
เขาบอกว่าก็มีปัญหาเรื่องการสร้างกำแพงบ้าน
อีกฝ่ายชอบเอามอเตอร์ไซค์เอารถเข็นเอาก้อนหิน
มาปิดทางน้ำไหลพอเวลาฝนตกทีอะน้ำก็ท่วมบ้านเธอ
พอเราก่อกำแพงขึ้นมาเริ่มต้นจากที่เราพอเราเริ่มก่อกำแพง
แล้วแม่ยายก็พูดว่าถ้าก่อกำแพงแบบนี้เดี๋ยวลูกเขยหมายถึงตำรวจ
จะไม่พอใจแล้วเราก็งงว่าที่เราบ้านเราเราซื้อเราจ่าย
แต่ทำไมคุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดแบบนี้ใบไม้ตรงข้ามถนน
ปลิวมาบ้านเราเราไปทำงานเลิกแปดโมงเช้าทุกวัน
พอมาถึงไม่ทันได้กวาดคุณมาบ่นกับเราแล้ว
ว่าใบไม้เข้าบ้านเราเราฉีดยากับยุงในบ้าน
หาว่าเราฉีดยายุงใส่บ้านเขากลิ่นยากันยุงเข้าบ้านเขา
เราว่าเราฉีดยายุงในบ้านบ้านเราเราไม่มีสิทธิ์ทำอะไรเลยเหรอ
เราทำอะไรในบ้านเราไม่ได้เหรอเอายางอายงเจาะที่หน้าลูก
แต่ดีนะ ที่ยาไม่ออกมา ถ้ายาออกมาล่ะ
ผลที่เกิดมาคืออะไรคุณจะรับ
รอให้ยิงก่อนแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่ยิง
รอให้ยิงแล้วค่อยว่ากันที่ว่าเขาบอกว่าเราไม่พอใจนี่
เราเราแสดงอาการอะไรถึงเขาถึงเขาบอกว่าเขาไม่พอ
ว่าเราไม่พอใจล่ะ มันไม่มี
ก็กำแพงก็เรื่องของเขาแล้วเราจะไม่พอใจทำไมอะ
ถ้าผมทำอะไรให้เขาเสียหายเขาต้องไปแจ้งความ
เขาบอกว่าเขาเคยไปแจ้งความมาแล้ว แล้วทำไม
แล้วแจ้งแล้วเป็นยังไงอะ เขาบอกว่าเรื่องเงียบ
แสดงว่าที่เขาไปเขาก็ไปโกหกกับเจ้าหน้าที่ฟังเรื่อง
เรื่องมันเลยเงียบแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงไง
ถ้ามันเป็นความผิดของผมนี่เขาต้องดำเนินคดีได้
ที่เขาไปแจ้งต่างที่มันเงียบอะเพราะมันเรื่องไม่จริง คือตำรวจที่อยู่ในคลิปนะคะเขาบอกแค่ว่าเขาพร้อมให้ข้อมูลนะแต่ขอบอกแค่ว่าชื่อนายชาญชัยไม่บอกยศไม่บอกสัง
กัดนะเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ฉีดยาฉีดยุงใส่หน้าลูกชายของคุณกวินธิดาเขาบอกว่าก็ยัง
ทันจะได้ไปยิงอะไรเลยที่บอกอีกฝ่ายบอกกลัวเอาปืนไปยิง
เขาบอกเขายังไม่ทันยิงเลย ทีนี้ค่ะเราถามไปที่ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ต
ตำรวจบอกว่ารับเรื่องแล้วเบื้องต้นจากคลิป
ตำรวจที่อยู่ในคลิปก็น่าจะเข้าข่ายผิดวินัยอันนี้น่าจะผิดแน่ ค่ะ
แต่คุณกวินธิดาบอกว่าก็ไปแจ้งกับต้นสังกัดแล้ว
แต่มันก็ไม่คืบหน้าก็เลยมาร้องเรียนผ่านสื่อ
เดี๋ยวทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลให้เพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าเราได้ข้อมูลมาเบื้องต้นเท่านี้แหละ
ส่วนคนอื่นเพื่อนบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาก็ไม่อยากจะให้ข้อมูลกับเราสักเท่าไหร่
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้นะคะ